ล่าสุดรันวงการข้อสอบวิชาพระพุทธศาสนาจ้า
งงไหม ประโยคท่อนนี้นะคะท่อนเนื้อเพลงที่ร้องว่า มันยังไง
เธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อย
อะ จากเนื้อเพลงท่อนนี้

พี่อุ๋ยร้องเลยค่ะเพราะเป็นเพลงของผู้ชายร้องค่ะ

เราชงแล้วเราก็ไม่ตบอะเขา
คำถามเขาบอกว่าข้อความที่ขีดเส้นใต้จากบทเพลงนี้เนี่ย
ข้อความไหนตรงกับหลักอริยสัตว์สี่เรื่องทุกข์
ข้อความที่ขีดเส้นใต้ใช่ไหม ไม่ใช่เนื้อเพลงทั้งหมดเนี่ยค่ะ
ข้อความไหนตรงกับหลักธรรมอริยสัตว์สี่เรื่องทุกข์

ข้อความใดตรงกับหลักธรรมอริยสัตว์สี่ เรื่องทุกข์ ทุกข์
ยสัจสี่คือทุกสมุทัยนิโรธมัก ถูกต้อง
ทุกข์ก็คือความทุกข์ก็คือตัวทุกข์เลย
ข้อความไหนเธอไม่อิน
หรือทรงอย่างแบด เธอไม่อินนี่ทุกข์ไหมคือความทุกข์ไหม
ก็ทุกข์นะเขาไม่อินกับเราก็ทุกข์นะ
แล้วทรงอย่างแบดทุกไหมทรงเรามันไม่ดีหรือแซดอย่างบ่อย
แซดอย่างบ่อยฟังดูทุกข์นะดูเศร้า ขอดูตัวใหญ่ๆนะผมมองไม่เห็น
โทษนะคะ แว่นก็ใส่
ทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อยผู้ชายแดดบ่อยเขาให้ไปตีความ
ให้ไปตีความว่าท่อนท่อนไหนท่อนไหนที่มันเข้ากับอริยสัจสี่เรื่องทุกข์ เขาเฉลยไหม
เฉลยเอาพี่อุ๋ยตอบก่อนเดี๋ยวมิ้นเฉลยให้เลือกมาหนึ่งข้อ
คนที่ศึกษาธรรมะอยู่ในศีลในธรรมอย่างพี่ต้องตอบได้

ข้อความที่ขีดเส้นใต้ปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่มกู๊ดบอย
จะใช้หลักธรรมในข้อใดแก้ปัญหาตามบทเพลงนี้ระหว่าง
ศรัทธาสี่ สอง สมบัติสี่ สาม อิทธิบาทสี่ และสี่ พรหมวิหารสี่

พรมวิหารสี่ พรมวิหารสี่มั่นใจในคำตอบใช่ไหมคะ

คนที่อยู่ในศีลในธรรมอย่างคุณภาคภูมินะคะ
ชาวเน็ตให้ความสนใจกันเยอะมากหลายคนตอบเหมือนพี่อุ๋ยนี่แหละ
ตอบข้อสามคือแซดเพราะมันโศกเศร้ามันทุกข์มันเสียใจมันตรอมใจ

คำตอบคือ ข้อที่หนึ่งค่ะ เธอไม่อิน คือ
เธอไม่อินมันเลยทุกข์ มันเลยทุกข์ไงมันเป็นเหตุแห่งทุกข์มันเป็นเหตุแห่งทุกข์
เธอไม่อิน เพราะเธอไม่อินเราก็เลยทุกข์ไง
นี่คุณให้เวลาผมน้อยไง เนี่ยอันนี้ทุกข์ของผมเลยเนี่ยเนี่ยทุกข์ของผมเลย นี่มันคือทุกข์ โทษนะคะ
ส่วนข้อที่สองใช่ไหมที่บอกว่าปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่มกู๊ดบอยคำตอบคือ คือ
ข้อสี่พรมวิหารสี่ถูกต้องค่ะแต่คุณตอบมั่ว ถูกไหมคะ
นี่แหละทุกข์ของผมเนี่ยมาหาว่าผมมั่วอีกตอบถูกยังหาว่ามั่ว
พรมวิหารสี่ก็คือที่เป็นหลักเมตตาอะไรนะอุเบกขาใช่ไหม
ไม่เป็นไรหรอก เวลาจะหมดแล้ว
แต่จะบอกว่าชื่นชมคุณครูที่ออกข้อสอบนี้นะคือมันเข้าถึงเด็กจริงแล้วมันทำให้เขาสามารถได้
เอาไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้อะ เพราะบางทีมันปรับใช้ยากไงถ้าเราเอาคำสอนแบบเพียวๆมาเลย ถูกต้อง
แต่พอเอามาพลิกแพลงแบบนี้มันทำให้เขาเห็นภาพมากขึ้น
เขาดูข้อสอบเขาก็เอออยากจะคิดอยากจะทำ
ใช่ว่าเอ๊ะแล้วสำหรับเราเออแล้วเหตุแห่งทุกข์เราคืออะไรเออเขาไม่รักแล้วเราจะแก้ปัญหายังไงเออปล่อยวางหรืออะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้พี่เริ่มทุกข์แล้ว เวลาจะหมด ทำไม